สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะที่ประเทศไทยของเราจะมีฝนตกชุ่มฉ่ำ
เนื่องจากอิทธิพลฝนประจำฤดูนะคะมีกำลังแรงก่อนกำหนดค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งจะทำให้ฝนตกกระจายทั่วทั้งประเทศนะคะร้อยละยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตกหนักเลยก็คือภาคตะวันออกและก็ภาคใต้นะคะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวนะคะต้องระวังฝนตกสะสมนะคะ
อันตรายที่เกิดจากฝนอย่างน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันค่ะ
ส่วนคลื่นลมบริเวณภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะมีคลื่นลมปานกลางนะคะ
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มรสุมเนี่ย
คลื่นจะสูงกว่าสองเมตรค่ะซึ่งคาดว่าสัปดาห์นี้ค่ะ
เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่บ้านเราจะมีฝนตกชุกนะคะ
เราเตือนกันมาตลอดค่ะหลังจากนี้เราจะเข้าสู่ฝนทิ้งช่วง
เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้กันด้วยค่ะ
ส่วนที่ประเทศสวีเดนค่ะคุณผู้ชมชักสกีนะคะ
นักสกีได้ขึ้นไปบริเวณยอดเขาเพื่อเล่นสกีนะคะ
เฉลิมฉลองเทศกาล Midsummer ค่ะ เป็นเทศกาลกลางฤดูร้อนนะคะ
ฉลองเทศกาลนี้นะคะจะมีแสงแดดอบอุ่นลงมานะคะ
ซึ่งเป็นเทศกาลที่สำคัญค่ะเพราะว่าครอบครัวชาวสวีเดน
จะออกมาทำกิจกรรมร่วมกันอาบแดดกลางฤดูร้อนนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ